เริ่มกันที่ข่าวแรกกันหน่อยดีกว่านะคะ
ก่อนหน้านี้เราบอกคุณผู้ชมไปแล้วนะคะว่าพี่บอลเชิญยิ้มเนี่ย
บอกเลยว่าเขาทำได้ดีมากนะ
ก็คือนี่คนใกล้ตัวแจ๊ดชวนชื่นแจ๊สสปุ๊กนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กเออน้องรักของเขาคุณผู้ชมค่ะแล้วบอกเลยกว่าจะขอคิวตาแจ๊ดมาได้นี่นะ
ไม่ใช่เล่นเล่นพี่บอลบอกเลยว่าตอนนี้แจ๊ดเนี่ย
เขาโด่งดังคิวทองอย่างที่เรารู้กัน
ถึงขั้นกับว่าตั้งฉายาให้ด้วยว่า
บุรุษผู้เป็นทุกอย่างแห่งวงการบันเทิง
โอ้โห ใส่ชักโครกด้วย ใส่

แล้วต้องบอกว่าคู่นี้เขาซี้ย่ำปึ๊กกันมา
ตั้งแต่สมัยที่เริ่มเล่นตลกใหม่กันเลยคุณผู้ชม
อายุยากลำบากเนี่ยผ่านมาด้วยกันหมดแล้วนะคุณผู้ชมนะ

เพราะฉะนั้นการสัมภาษณ์ในรายการครั้งนี้
เขาก็เลยออกมาแนวหยอกกันแบบแรง
ถ้าใครไม่รู้ว่าเอ๊ะเล่นแรงไปหรือเปล่า

ไอ้แชทมีเงินเป็นหมื่นล้านขนาดนี้

เป็นเพราะฟ้าบันดาลให้เขามีทุกวันนี้ได้พี่
รวมไปถึงเรื่องบ้านหลังใหญ่โตที่สร้างให้ลูกเมีย
เพราะว่าลูกเมียเป็นแรงผลักดันให้แจ๊ดเป็นผู้เป็นคนขึ้น

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะมีคนนะคะรู้กันน้อย

ว่าที่แจ๊ดสร้างสระว่ายน้ำไว้ในบ้านเนี่ยเป็นเพราะว่าอะไร
เป็นเพราะว่าเวลาเครียดเนี่ยจะชอบไปนั่งมองสระว่ายน้ำ

รวมไปถึงเรื่องงานตอนนี้พี่บอลออกโรงชำแหละเองเลยบอกว่า
เห็นว่ามีงานพิธีกรติดต่อเข้ามาหาแจ๊ดเยอะมากค่ะ
แต่แจ๊ดเนี่ยแหมไม่รู้ว่าดังและหญิงหรือเปล่านะ

จะเป็นเพราะอะไรไปฟังคำตอบกันค่ะ

ถ้าไปมองเราลืมตัวก็แล้วแต่ใครจะมองนะ
แต่ผมเคยทำในสิ่งที่ผมไม่อยากทำมาเพราะว่าทำเพื่อต้องเอาตังค์มาผ่อนบ้าน

ไม่ได้เรื่องมากนะพี่แต่แค่ว่าอยากแบ่งเวลาไว้ด้วยไว้พักบ้าง
ไม่คิดนู่นคิดนี่มาเพราะตอนนี้มันทำที่ทำมันทำหลายอย่าง

เอาเวลาไปทำดีกว่าผมโชคดีด้วยที่ผมเลือกสิ่งที่ทำ มันเป็นสิ่งที่ผมชอบ

มาแนวนิ่งนะแต่อย่างที่พี่แจ๊ดพูดก็ถูกนะคุณผู้ชมนะ
เวลาเราทำอะไรที่เรารักเราชอบเนี่ยต่อให้มันหนักหนักแค่ไหนมันไม่เหนื่อยนะ

แล้วเอาจริงนะคุณผู้ชมถ้าได้ดูคลิปนี้แบบเต็มนะเห็นได้เลยว่าสองพี่น้องเนี่ยเวลาเขาแซวกัน
คือแซวกันแรงนะแล้วก็ถามกันตรงด้วยเพราะว่าทั้งเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องเจ้าชู้ต่างๆตลกเนี่ยเขาชอบมักเล่นกันมุกตลกเจ้าชู้อะไรกันอย่างเงี้ยนะคุณผู้ชม
เพราะว่าเขาผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะ อาจจะช่วยซ่อนมงซ่อนเมียอะไรกันอย่างนี้มาเยอะ ผ่านกันมาแยะนะคะจน ทุกวันนี้เขาก็ยังขยันทำมาหากินกันไม่หยุดแล้วก็ไอ้เรื่องพวกนี้เอามาแซวกันได้ตลอดตลอดโดยที่หลัง บ้านแต่ละบ้านเนี่ยเข้าใจกัน อืม เออ ค่ะ อืม ใช่
ถึงแม้ว่าบางทีก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจ

แบบนั้นเลยนะคะแต่ว่าแจ๊ดคือขาสั้นมากเลยเนาะนะคะคุณผู้ชม